มาดูเรื่องของขโมยขโจรนะครับ
คนร้ายขโมยทรัพย์สินภายในรถยนต์ของประชาชน

เพราะว่าประชาชนขับรถไปเที่ยวบริเวณหาดบางแสน
จอดรถกันตรงนั้นแวะทานข้าวทานอาหารกัน
ปรากฏว่าคนร้ายก็งัดแงะรถแล้วก็ขโมยทรัพย์สินในรถไปได้

โพสต์เล่าเหตุการณ์พร้อมกับเตือนภัย

ที่เข้ามาก่อเหตุขโมยทรัพย์สินในรถยนต์ของเพื่อน
โดยทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปก็เป็นกล้องถ่ายรูป
แล้วก็ทั้งกล้องของเธอ
กล้องของเพื่อนรุ่นพี่อีกหนึ่งคนที่เป็นช่างภาพ

ก็รวมมูลค่าทรัพย์สินที่อยู่ในรถและถูกขโมยไปก็เป็นแสนแล้วครับ

ข้อความบางช่วงบางตอนว่าท่านใดที่มาเที่ยวหาดบางแสน
ให้ระวังกลุ่มมิจฉาชีพขโมยทรัพย์สินในรถ
กรณีของเพื่อนเรารถไม่มีรอยงัดแงะอะไร
โดยที่มิจฉาชีพกลุ่มนี้บรื้อของแบบใจเย็นมาก
เวลาหนึ่งชั่วโมงที่พวกเราจอดกระเป๋าสตางค์ไม่เอา
แต่เอาเงินในกระเป๋าเอากล้องไปสองตัวพร้อมกับเลนส์
กระเป๋าเป้มีรอยบรื้อเล็กน้อยแต่รูดซิปกลับให้เหมือนเดิม
ของในรถอย่างอื่นเช่นถุงเสื้อผ้าไม่มีกระจุยกระจายอะไร
โจรใจดีจังทำแบบใจเย็นมาก

ผู้เสียหายก็คือนางสาวพชรวรรณพานิคมนะครับเป็นช่างภาพนะครับ
แล้วก็นางสาวนันทพรโตสุกซึ่งเป็นผู้โพสต์แล้วก็เป็นช่างแต่งหน้า
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุประมาณสองทุ่ม
และเพื่อนรวมสามคนได้ไปทำงานถ่ายภาพที่จังหวัดชมบุรี
ขากลับก็แวะทานข้าวแล้วก็จอดรถที่ริมถนนชายหาดบางแสน
เมื่อถึงที่หมายปลายทางตรงนี้ได้จอดรถแบบขวางซองจอด
ต่อมาเจ้าของรถที่อยู่ในซองจอดมาแจ้งบอกว่า
ขอให้เลื่อนรถหน่อยเพราะว่ารถในซองจอดจะถอยออกนะครับ
เพื่อนอีกคนที่เป็นเจ้าของรถก็เลยไปขยับรถ
ผู้เสียหายมั่นใจนะคะว่าก่อนเดินจากรถ
เจ้าของรถได้กดล็อกรถแบบอัตโนมัติแล้ว
แต่คือไม่ได้ย้อนกลับไปดึงประตูรถ
เพื่อรีเช็คว่ามันล็อกเรียบร้อยแล้วหรือยัง
นี่น่าจะเป็นสาเหตุนะฮะหรือว่าอาจจะถูกตัดสัญญาณอะไรนี้หรือเปล่านะครับ
พอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกลับมาในรถก็พบว่าทรัพย์สินมันหายไปแล้ว
แต่ที่น่าแปลกใจคือโจรไม่รื้อค้น
เปิดกระเป๋าแล้วก็มีการรูดซิปปิดไว้ให้ด้วย
หยิบไปเฉพาะเงินสดกระเป๋าไม่เอาไป
คล้ายกับเลือกไปเฉพาะที่ขายได้เอาจริงไม่น่าแปลกนะ ไม่น่าแปลกเออเพราะโจรเขาก็เอาแต่ของมีค่าไปอย่างอื่นเขาวางไว้เหมือนเดิมใช่
เจ้าตัวรู้อะไรอย่างนี้นะฮะหลังเกิดเหตุได้ไปแจ้งความต่อตำรวจภูทรแสนศุกร์แล้ว
พร้อมขอดูกล้องวงจรปิดใกล้กับที่เกิดเหตุ
แต่ว่าปรากฏว่าริมชายหาดไม่มีกล้องเลยนะครับ

ส่วนที่หาดบางแสนครับนางสาวบัวเรียนศรีหาบราช
ลูกจ้างร้านอาหารบริมหาดบางแสนเปิดเผยนะครับว่า

ว่ามีโจรมีขโมยมาขโมยของที่จอดอยู่ที่
ในรถที่จอดอยู่หลายครั้งแล้ว
ซึ่งปกติแม่ค้าจะคอยเป็นหูเป็นตาให้
คอยดูแลนักท่องเที่ยวและคอยจับตาดูกลุ่มคนร้าย

แต่ในช่วงนี้นักท่องเที่ยวมีจำนวนมาก
ก็ดูแลไม่ถึงดูแลไม่ทั่วถึงเหมือนกัน
ฝากนักท่องเที่ยวช่วยกันดูแลตัวเองนะครับ

ถึงมาตรการในการป้องกันความปลอดภัย

ไม่มีตำรวจคนไหนสามารถให้รายละเอียดได้นะฮะ